อุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงสงกรานยังมีอีกหลายเหตุการณ์
ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนสำหรับการใช้รถใช้ถนนนะคะ
ก็เริ่มที่จะต้องทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันแล้ว
วันก่อนเล่าข่าวไปอุบัติเหตุที่โคราชที่นครราชศรีมารถกระบะคันหนึ่งครับ
พุ่งไปชนกับต้นไม้ข้างทางแล้วก็เสียชีวิตสี่ศพนะคะ
ตอนนี้มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งในโลกออนไลน์
เป็นคนที่อยู่ในรถกระบะคันนี้ล่ะเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วก็คือแบบดูสนุกสนานกันมากเลยนะคะคลิปนี้สี่ นาทีครับ
แล้วเขาพูดในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวจะพาซิ่ง
ไม่ทันขาดคำพอพาซิ่งปุ๊บก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ
คือคนขับเนี่ยอัดคลิปตัวเองแล้วก็อีกมือนึงก็ถือแก้วเหล้า ถูก
คลิปนี้ก็เลยได้ชื่อว่าสี่นาทีสี่ศพ
คือเหมือนกับเป็นความสนุกที่ มันนำมาซึ่งอันตราย
เพราะว่าเขาขับเร็วเขาดื่มแอลกอฮอล์
แล้วเขาก็พยายามจะแซงรถคันข้างหน้าแล้วก็เสียหลักพุ่งไปข้างทางชนต้นไม้อะค่ะ
ก่อนที่จะไปแซงแล้วเสียหลักพุ่งลงข้างทางนะเกือบจะชนอยู่จังหวะหนึ่งด้วย

คันมึงตายก็ตาย มองเสื้อเรา ตีวันเข้าไป สวัสดีครับสวัสดีครับ เนาะไอ้ผมมีเงินแล้วบอกเด้อ อันนี้เบิดไปเบิดไปเนี่ย เบิดไป โนมีตังค์ พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ เจอกัน กับวาซิ่ง
เอาสิมา มา มาสี่ถามสีได้นะเอ้ยเอ้ยโอ้ มาสี่มาสี่
เนี่ยค่ะ ดื่ม เหล้าไปด้วย แล้วคลิปเขาก็เป็นช่วงขาดตอนตอนที่แซงแล้วเหมือนกับกำลังเสียหลักจะจะเข้าไหลทางตรงข้างซ้าย ไป ใช่
แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่คนขับก็พูดขึ้นมาเองว่าโอ้ยเกือบชน เนี่ย ใช่ ครับ
ประโยคสุดท้ายก็คือเดี๋ยวจะพาซิ่ง แล้วเนี่ยค่ะก็พยายามจะแซงได้ยินเสียงเครื่องเลย
คือแบบเร่งเครื่องเลยอะค่ะก็ไปชนต้นไม้เสียชีวิตสี่ศพนะคะ
ก็ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตอนที่ไปชนแล้วเนี่ยนี่ฮะสภาพรถกระบะเนี่ย ดูคุณเขมมาสอน อืม
คือเละอะ ใช่นี่เกิดเหตุการณ์ที่กิโลเมตรที่แปดถึงเก้าค่ะ
บ้านถาวรพัฒนาตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอพิมายที่โคราช อืม
ช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ ครับ เนี่ยคดีนี้มันเป็นอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะ
คุณเข็มมาสอนค่ะหนึ่งก็คือคนขับรถเองเนี่ยนะฮะ
การดื่มเหล้าการถ่ายคลิปการโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ระหว่างขับรถแล้วขับเร็วด้วยเนี่ย
นำมาสู่อุบัติเหตุแน่นอน แล้วเห็นสภาพรถแล้วเนี่ยโอ้โห ครับ
สองก็คือเพื่อนคนที่มาด้วย ไม่เตือนกันเนอะ
กฎหมายนี่ห้ามนะครับต่อให้คนขับไม่ดื่มเนี่ย
คนที่โดยสารมาด้วยเนี่ยคุณก็มีเหล้ามีเบียร์มีแอลกอฮอล์ไม่ได้นะเขาไม่ให้เลยนะฮะ
นี่กลายเป็นว่าซิ่งเลยซิ่งเลยใช่ยื่นเหล้ากันอะไรกัน
พอคึกขนองอะค่ะมีเพื่อนยุเฮกันไปอะไรกันไปในรถครับ
ก็นำมาซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ คือแน่นอนว่าต้องแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่านี่มันคืออุทาหรณ์ชั้นดีสำหรับทุกคน
นะคะ โดยเฉพาะช่วงของการเดินทางกลับเนี่ยนะฮะผมว่ากลับจากสงกรานต์เนี่ย

อย่าประมาทเพราะว่าไปเที่ยวสงกรานกันมาเหนื่อยกันแล้ว
ใช่ฉลองมาเต็มที่แล้วบางคนไม่ได้พักผ่อนเลย
ต้องขับรถกลับมาทำงานแล้วนะครับ
ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คราวนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่า
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถือว่าโชคดี

เพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่มหาสรคามในครั้งนี้
ถึงขั้นไฟลุกไหม้รถเลย นี่ฮะ
เป็นวินาทีชีวิตเลยครับที่ประชาชนที่เห็นเหตุการณ์

มีพ่อแม่ลูกแล้วก็มีเด็กเล็กหนึ่งคน
ช่วยมาจากรถเก๋งที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็เปลวไฟกำลังโหมลุกไหม้ตัวรถอยู่เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ก็ได้โทรติดต่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสารคามร้อยเอ็ด
หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเชียง
ในพื้นที่ตำบลปรางกู่อำเภอเมือง จังหวัดมหาสรคามนะครับ
ก็ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ผ่านมาเห็นรถยนต์คันนี้ชนกับรถจักรยานยนต์
ก่อนที่รถยนต์จะเสียหลักตกลงไปข้างทาง

ก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมา
คนที่ได้เห็นคลิปนี้ที่โพสต์เนี่ยบอกว่าโอ้โหโชคดีมาก
เพราะถ้าช่วยไม่ทันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น นะคะ

อุบัติเหตุนี่มีอีกหลายพื้นที่เลยค่ะ
ต้อง ขอนำเสนอให้ครบถ้วนนะคะ
แต่ละพื้นที่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงกันบ้าง
ก็จะได้เตือนกันสำหรับการใช้รถใช้ถนน ไปดูที่ฉะเชิงเทรานะคะ ครับ
นี่เป็นรถกระบะขับมาเร็วค่ะแล้วก็เสียหลักเนี่ย
ลงข้างทางแบบนี้เลย เสียชีวิตสามศพนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดบนถนนสาย สามศูนย์สี่ บางคล้ามุ่งหน้าพนมสารคาม
ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด นะคะ ตำบลเมืองเก่า
รถกระบะอีซูซูค่ะทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์หนึ่งเก้าห้าเก้า
ฉะเชิงเศร้าตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยตะแคงอยู่
ขวางถนนอยู่หน้ารถก็มีรอยชนอย่างที่เห็นคือชนแรงอะนะคะ
ในรถมีคนบาดเจ็บหนึ่งรายเด็กหญิงรุจิราชาววังอายุห้าขวบเท่านั้นเอง
แล้วก็ใกล้ใกล้กันเจอรถเก๋งโตโยต้าทะเบียนถอฐานรอเรือหกแปดสี่ศูนย์
กรุงเทพเสียหลักพุ่งลงไปในคูน้ำข้างทางพังทั้งคัน
มีคนเสียชีวิตค่ะ จมน้ำติดอยู่ในรถสามศพนะคะ โอ้โห
มีคนบาดเจ็บรอดมาได้สองรายคือนายสุภชัยเลิศสันนิติชัยอายุสี่สิบสี่ปี
และนางประนอมเลิศสันนิติชัยอายุเจ็ดสิบปี คนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะรถสองคันนี้ก็คือมุ่งหน้าไป
พนมสารคามไปทางเดียวกันครับแต่กระบะเนี่ยมาเร็วมาก
น่าจะเบรกไม่ทันแล้วก็ไปชนท้ายรถเก๋ง
จนเสียหลักแล้วก็หมุนไปฟาดกับต้นไม้พุ่งตกลงไปในคูน้ำ
เนี่ยค่ะแล้วก็ติดอยู่ในรถแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวจะต้องเร่งสอบสวนหาสาเหตุเพื่อดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ ครับ
ส่วนที่ประจวบคิริขันนะครับตำรวจแล้วก็กู้ภัยได้เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ช่วยเหลือเหตุรถนิสสันอเมร่าเป็นรถยนต์นะครับ
ที่พลิกคว่ำอยู่ในร่องกลางถนนบนถนนเพชรเกษมหลักกิโลเมตรที่สามเก้าสี่
ตรวจสอบหน้ารถเนี่ยพบศพผู้เสียชีวิต
ก็คือนางสวนีคำอาจอายุหกสิบสี่ปีนะครับในรถยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองคน
คือนางสาวสาวิตรีคำอาจอายุสามสิบสองนะครับเป็นแผลที่บริเวณศีรษะ
แล้วก็เด็กหญิงวัยสามปีอีกคนนึงมีแผลที่บริเวณขาข้างซ้าย
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวสาวิตรีขับรถออกมาจากจังหวัดชุมพรจะมากรุงเทพ
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางตรงลงเนินนะครับคาดว่าน่าจะมีอาการวูบจากหลับใน
ทำให้รถเสียหลักไปชนป้ายบอกหลักกิโลแล้วก็พุ่งข้ามร่องกลางถนน
ไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าที่อยู่ร่องกลางถนน ก่อนที่รถจะหมุนแล้วก็พลิกคว่ำ
จนตัวเองเนี่ยถูกแรงเหวี่ยงกระเด็นออกมาเสียชีวิตอยู่ด้านหน้ารถนะครับ
ตำรวจก็จะเร่งทำการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
วัยรุ่นซิ่งรถจักรยานยนต์ไปเล่นน้ำสงกรานที่บางแสนแล้วก็เสียหลักเนี่ยค่ะ
ชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยเขาน้อยตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
ที่เกิดเหตุเนี่ยรถจักรยานยนต์อยู่ในสภาพที่พังยับเยินทั้งคัน
นายนนทวัฒน์ศรีธรรมชาติอายุสิบเจ็ดปีเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
คือโอ้โหสภาพบาดแผลมีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่หน้านี่แบบยุบเข้าไปเลยอะค่ะ
ครับ ก็หน่วยกู้ภัยเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตไปโรงพยาบาลแหลมฉบัง
เพื่อชนะสูตรแล้วก็ให้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปนะคะ อืม
เรานำมาให้ท่านชมไม่ใช่เพื่อต้องการตอกย้ำความรุนแรงนะครับแต่นี่คือการเตือนเพื่อเป็นอุทาหรณ์
ต้องเดินทางกลับกันอีกนะครับ อย่างล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
มีอุบัติเหตุ รถสองแถวนะฮะ
ที่กลับจากเล่นน้ำสงครานแล้วก็เบรกไม่ทันนะครับ
ก็ไปเสยท้ายรถบรรทุกเต็มแรงเลย เสียชีวิตคาที่สองศพนะครับ
เกิดขึ้นที่พระนครศรีธุยาภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับไว้ได้ชัดเจนเลยนะครับ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับรถสองแถวนี้กลับมาจากเล่นน้ำนะ
เสยท้ายรถบรรทุกหกล้อนะครับบนถนนอยุธยาเสนา
บริเวณทางเข้าโรงแรมเฮือนสุนทรีที่ตำบลพระขาวอำเภอบางบาน
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจไปตรวจสอบพบว่ารถสองแถวสภาพท้ายรถพังเสียหาย
หลังคานี่เปิดหลุดกระเด็นไปเลยนะครับ ไปตกอยู่บนถนน
มีผู้บาดเจ็บอีกหลายคนที่นอนร้องคลวนคลางอยู่ที่ถนนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลนะครับ

พบผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงสองคน
ตรวจสอบเอกสารยังไม่ทราบชื่อนะฮะ
ห่างออกไปเล็กน้อยก็มีรถจักรยานยนต์ถูกเฉียวชนไปอีกสองคันด้วยกัน
นายวิรสักนกจันทร์อายุสี่สิบแปดปีเป็นผู้โดยสารที่มากับรถสองแถว
บอกว่าผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตทั้งหมดเป็นญาติพี่น้องกันเป็นเพื่อนบ้านกัน
พากันไปเล่นน้ำสงครานที่อำเภอเสนา
ขณะกำลังเดินทางกลับบ้านซึ่งอยู่ที่วัดกูดีลาย
ที่อำเภอพระนครศรีธุยาจังหวะที่เกิดเหตุนั้น
ก็ไม่รู้ว่ารถกระบะที่นั่งกันมาไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุกได้อย่างไรนะ
รู้แต่ว่าได้ยินเสียงดังสนั่นเลย
จากนั้นนายวิรสักบอกว่าตัวเองเนี่ยก็กระเด็นออกมานอกรถ
ส่วนคนที่นั่งกันมาในรถก็บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบร่องรอยการเฉียวชนแล้วก็สอบสวนผู้ที่ขับรถนะครับ
พบว่าถนนที่เกิดเหตุเป็นถนนแบบสี่เลน แบ่งสองเลนวิ่งสวนทางกัน
รถบรรทุกหกล้อจอดอยู่ในเลนที่สองรอเลี้ยวเข้าถนนบ้านพระขาวปากราน
เห็นรถสองแถวเสียหลักจากการชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็พุ่งมาชนท้ายรถบรรทุกจนกระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งถนนนะครับ
ชนรถยนต์ ชนกระบะอีกคันนึงแล้วก็ชนจักรยานยนต์อีกสองคัน
ซึ่งตอนนี้ก็ให้พนักงานสอบสวนไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับรถ
คู่กรณีทุกคนนะฮะทุกคันเลยนะครับ
จากการตรวจสอบภายในรถสองแถวคันต้นเหตุ
ก็ยังเจอขวดเบียร์เปล่าด้วยนะครับรวมทั้งขวดสุรา
ขวดเบียร์ในรังน้ำแข็งอีก แล้วก็อุปกรณ์การเล่นน้ำสงคราน
เดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไป